ต่อที่เรื่องของโครงการรับจำนำข้าวกันบ้าง
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
วันนี้เดินทางเข้าไปรับฟังการไต่สวนพยาน
พร้อมยืนยันนะครับว่านายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นพี่ชายไม่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดแล้วก็วางเพลิงในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ
ติดตามจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังขอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบรรจุคำถามพ่วงลงในร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
คำนึงถึงเจตนารมณ์ของประชาชนและร่างรัฐธรรมนูญ
ที่ให้เลือกนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองค่ะ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
พร้อมทีมทนายความเดินทางมายังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อรับฟังการไต่สวนพยานจำเลยนัดที่สองในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยพยานที่เข้ารับการไต่สวนในวันนี้คือนายวราเทพรัตนากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ในฐานะผู้ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบนโยบายแนวทางการให้ความช่วยเหลือชาวนา
ซึ่งอัยการได้เตรียมคำถามซักค้านจำเลยร้อยกว่าหัวข้อรวมแล้วห้าร้อยกว่าคำถาม
ซึ่งส่วนใหญ่ใกล้เคียงกับคำถามที่ถามนางสาวยิ่งลักษณ์เมื่อนัดที่ผ่านมา
ก่อนการรับฟังการไต่สวนนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุลอบวางระเบิดและวางเพลิงในเจ็ดจังหวัดภาคใต้
และได้ส่งทนายความเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหาแล้ว
ขณะเดียวกันขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามหลักฐานที่มีอยู่
ส่วนกรณีการแก้ไขบทเฉพาะการเพื่อนำคำถามพ่วงไปบรรจุไว้ในร่างรัฐธรรมนูญนั้น
อยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงเจตนารมณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์ของประชาชนด้วยค่ะ
ก็อย่างแรกนะคะก็ต้องเรียนว่า อยากให้ทุกฝ่ายนั้นคำนึงถึงเจตนารมณ์
ตั้งแต่เริ่มต้นและโดยเฉพาะเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน
ตั้งแต่วันแรกว่าในส่วนของการเลือก นายกนั้นก็คือการเลือกจากบัญชีของพรรคการเมือง
นะคะซึ่งเป็นเจตนารมณ์เริ่มต้น
แต่ว่าการที่จะไปตีความขยายอย่างในนั้นก็กรุณาต้องคำนึงถึงเจตนารมณ์
แล้วก็ความ ของประชาชนด้วยว่าประชาชนนั้น ได้รับทราบข้อมูลอย่างไร
การขยายความนั้นก็คงต้องคำนึงถึงให้อยู่ภายใต้กรอบที่ได้มีการเสนอไว้ค่ะ
ขณะที่นายชูศักดิ์สิรินินที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยยืนยันนะคะว่า
ต้องทำให้คำถามพ่วงสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเพราะหากไม่เป็นไปตามหลักการเดิม
นั้นก็จะเกิดปัญหาและสุดท้ายก็ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยค่ะ
เมื่อประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบกับคำถามพ่วง
ก็มีความจำเป็นต้องบรรจุคำถามพ่วงไป
แต่ว่ายืนยันว่าหลักการเดิมก็คือว่า
ต้องเลือกนายกจากบัญชีรายชื่อ

ไม่มีคำถามพ่วงมาล้มล้าง
ไอ้หลักอันนี้ก็จำเป็นต้องเดินตามนี้

แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็มีอดีตสสพรรคเพื่อไทยมวลชน
เดินทางมาให้กำลังใจเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวดค่ะ

ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวนะคะ
ศาลจะนัดไต่สวนพยานจำเลยครั้งต่อไปในวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ